ท่านนายกบอกแบบนี้บอกว่าจริงแล้วไม่ได้เป็นคนเชิญนะ

แต่ถ้าเขามาแล้วจะมาเข้าพบนายกรัฐมนตรี
ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่ายินดีที่จะพบค่ะ
ไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้นะคะ
อ๋อก็มีรายการเขาก็มาที่แสดงอยู่นี่ไง
อะไรปารีอะไรสักอย่างปารีอะไร
ปริวันดาปริวิดาทั้งอย่าง

บางระจันก็กำลังทำอยู่ใหม่อะไรทุกอย่างเขาก็
เขาก็เขาก็เสนอมาบอกว่าเขาลงทุนเองเขา
เขาไม่อยากรบกวนรัฐบาลหรอกครับหรอกค่ะ

เขาก็จะพยายามทำเขารู้ว่าบางอย่าง
บางทีมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เงินนะนะ
เพราะคนไทยไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบชอบดราม่า

ก็ส่งข่าวมาหาผมเนี่ยเขาบอกแต่ไม่รบกวนรัฐบาลหรอก
เข้าใจเจตนารมณ์ของนายก นะ เขา
เขาไม่ได้ถามมั้งเขาจะมาเองหรือเปล่าวะ
ก็เขามาของเขาอยู่แล้วแล้วไม่เกี่ยวอะไรล่ะ
ก็มาใครมาผมก็รับก็รับทั้งนั้นแหละ
ก็ใครมามาผมก็รับทุกที
นักกอล์ฟนักกีฬานักอะไรมันก็มาหาผม

ประเทศไหนก็มิตรเราทั้งนั้นแหละ
ตอนพูดถึงเรื่องซีรีส์เกาหลีเนี่ย

นายกแอบอารมณ์เสียเพราะว่าตำหนิสื่อบางสำนัก
มีการนำเสนอภาพพลเอกสุรชัยสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ขออภัยค่ะ
ถอดรองเท้าให้นายกรัฐมนตรี
ซึ่งก็มีเนี่ยค่ะภาพแบบนี้ค่ะ
พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
แล้วก็ถอดรองเท้าให้กับนายกรัฐมนตรีในช่วงเยี่ยมชมการจัดงานการศึกษาสร้างชาติ
ตลาดคลองพดุงสร้างสุขในช่วงเช้าเมื่อวานนี้ นายกก็เลยตำหนิสื่อบอกว่าเนี่ยเอาภาพเนี้ยมาเผยแพร่แล้วก็มันไม่เหมาะท่านนายกบอกว่าเป็นภาพที่ท่านรัฐมนตรี อืม
ช่วยเนี่ยวัดไซส์รองเท้าระหว่างที่เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ที่ตัวแทนสถาบันการอาชีวศึกษานำมาแสดง
ก่อนที่จะประชุมคณะรัฐมนตรีก็ขอโทษถึงภาพที่ปรากฏผ่านสื่อต่างๆ

ท่านนายกรัฐมนตรียืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาอะไร
เพราะว่าเป็นเรื่องของความผูกพันระหว่างพี่น้อง
ไปฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีพูดถึงภาพภาพนี้ค่ะ ก็เมื่อกี้ก็ต้องขอโทษนะที่
ทำให้น้องๆไม่สบายใจนะที่ให้รุ่นน้องผมเขาถอดรองเท้าให้ผมวัดตัววัดเมื่อกี้นะเจตนารมณ์ผมไม่ได้มีอะไรแต่คนที่ส่งภาพออกไป
ผมอยากจะบอกว่าจิตใจมันต่ำ ใครไม่รู้ล่ะ โอเค ว่าจะไม่โมโหนะ ผมไม่เคยดูถูกคนนะนะ

ซึ่งเขาก็มีน้ำใจกับผมก็แค่นั้นเอง
ทำมันไม่รู้เรื่องไอ้ในนี้แหละมันจะใครถ่ายวะ คือเมื่อกี้นี้มัน

หรือเธอคนละสื่ออีก

เรื่องภายในของผมพี่น้องของผม

จะมาบอกกับนายกมนตรีต้องอย่างนั้นอย่างนี้